โดนแทงกลางหน้าอกเลยเสียชีวิตเลย
แล้วไม่ใช่กัญชาของตัวเองหรือบ้านตัวเองด้วย
เป็นของเพื่อนบ้านแล้วตัวเองขี่รถผ่านมาแท้ คือคือ
กะว่าจะไปเอาของเขาไงเพื่อนบ้านเห็นก็เลยเข้าไปตักไปเตือนไง
สุดท้ายเพื่อนบ้านกลายเป็นทั้งคนเจ็บและผู้เสียชีวิต
คุณผู้ชมนี่คือภาพนาทีปั๊มหัวใจ
คือพอโดนแทงปุ๊บเนี่ยเขาก็แจ้งกู้ภัยมาปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตนายพรเทพศรีวันอายุยี่สิบเก้าปี
เพราะว่าโดนคนร้ายเอามีดแทงที่กลางอกเลย
แต่ปั๊มแล้วชีพจรไม่ฟื้นครับเสียชีวิตเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเคหะเมืองใหม่บางพี
สมุทรประการครับในซอยเทศบาลบางสาวทงหก

มือมีดใครล่ะชื่อว่านายอนุนะฮะอายุสามสิบสามปี

ชาวบ้านบอกโอ๊ยนายเนี่ยเหรอติดกัญชาหนักเลย
ตอนเกิดเรื่องอนุนะกำลังยืนไปตัดต้นกัญชาเพื่อนบ้านในซอยอยู่
พอดีผู้ตายกับภรรยาเขาขี่รถผ่านมาไปซื้อของผ่านมาเห็น

อนุก็ย้อนกลับมามึงเป็นใคร
คำแรกที่ย้อนกลับมามึงเป็นใคร
ตาของขวางเลยนะฮะแล้วก็เอามีดแทงเลย
นะฮะสองสามีภรรยาคู่นี้ขี่รถหนีฮะแต่โชคไม่ดีรถล้มครับ
นายอนุวิ่งตามเอามีดจ้วงแทงคือจะแทงเมียก่อนแต่เมียเขาท้องใช่ไหมด้วยความที่เป็นสา
เป็นห่วงลูกกับเมียกระโดดไปรับมีดแทนโดนมีดปักกลางอกเลย
นี่คือเป็นภาพจังหวะที่น่าจะเป็นเหมือนกล้องวงจรปิดในบ้านหลังนึง ใช่คุณมันคือมันเห็นแค่จังหวะคนวิ่ง แต่มันเห็นไกลๆ

เพราะเหมือนอนุเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่อนุเห็นตำรวจปีนขึ้นหลังคา ถือมีดตลอดเวลานะ
จนตำรวจต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเอาไปดูฮะ ที่เห็นยิงปืนต้องบอกก่อนว่าคือกระสุนยางนะ
ครับนะฮะเป็นการยิงกระสุนยางเข้าไปนะครับ
นี่ฮะก็ทำให้ต้องเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจในการจู่โจม

ในการยุทธวิธีของตำรวจเขา สุดท้ายนี่ ไปเลย
อนุไปนะฮะสภาพเป็นแบบนี้ก็ยังก็ยังคลั่งอยู่เหมือนเสพกัน
ไปเยอะนะครับเมื่อเช้าครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
จุดที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะไปคุยกันกับเพื่อนบ้านของ
สองสามีภรรยาคู่นี้ก็บอกว่าโอ้โหเพื่อนบ้านเสียใจนะ
สองคนนี้เป็นคนดีเลยอะไม่เคยมีปัญหากับคนในชุมชนเลยอะ
อนุนั่นแหละมีอาการหลอนหลอนเพราะเสพยาแล้วก็พกมีดไปไหน
มาไหนตลอดเคยแจ้งตำรวจไปหลายครั้งให้จับแต่ครั้งนี้หนักสุดเลยนะ
ส่วนตอนนี้อาการของภรรยาที่ท้องแปดเดือนน่าเป็นห่วงเพราะลูกในคัน
ได้รับการกระทบกระเทือนครับญาติกำลังจะย้ายไปที่ชนบุรีให้
ไปรักษาตัวนะครับขณะที่น้าสาวของอนุยอมรับ
หลานติดยาอย่างหนักคือเขาเสพกัญชาหนักมาก
หลอนชอบคุยคนเดียวแม่เคยพาไปรักษา
แต่อนุเขาบอกว่าผมไม่ไปเพราะผมไม่ได้บ้า

แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บ้านะเดี๋ยวคงต้องให้
ตำรวจตรวจสอบกันส่วนเรื่องของต้นกัญชาเจ้าของต้นกัญชาที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเขาบอกว่าโอ้
ผมจริงผมปลูกไว้ผมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันนะนะปลูกไว้แต่ว่ามีแต่คนขโมยแต่การปลูกกัญชาของผมต้นนี้นะมันทำให้มีคนตายผมขอตัดทิ้งดีกว่า
แล้วก็จะไม่ปลูกอีกเพราะว่าก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ